ท่านผู้ชมครับทุกวันเสาร์นะฮะไทยรัฐนิวโชว์พบกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับขีด
เส้นใต้สุดสัปดาห์ วันนี้คุณสุภาพวิเคราะห์เรื่องที่นายกออก ค่ะ
แถลงการเพิ่มการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นกับผู้ชุมนุมที่
ทำผิดกฎหมายนะครับติดตามพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันสองวันนี้มีคนตั้งคำถามเยอะว่า แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มอดเสียแล้วหรือ ความหวังความปรารถนาที่จะเห็นความปรองดองจากการเดินหน้าการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ที่ประธานรัฐสภาคุณชวนกำลังเดินหน้า
จะเชิญคนนั้นคนนี้อยู่เนี่ยยังมีอยู่หรือไม่ ตั้งคำถามนี้เพราะว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา มันทำให้ดับความหวังไปเยอะจริงๆครับ
ปรากฏการณ์ที่หนึ่ง คำแถลง แถลงการจากนายกรัฐมนตรี
ที่จริงดูเนื้อหาของคำแถลงการไม่ได้ดูเดือดมากหรอกครับ
แต่ว่าหนังสือพิมพ์ก็จับมาเป็นประเด็นพาดหัวใหญ่เลย
นายกตู่ประกาศกร้าว งัดทุกกฎหมายเล่นงานม็อบ
แถลงการเพิ่มความเข้ม สุดทนสถานการณ์ไม่เบาลง
จอขอถอนประกันแกนนำบชนแถลงพร้อมดำเนินคดีใช้มาตราหนึ่ง
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง ตัวแทนผู้ชุมนุม
เขาก็ประกาศผ่านเฟซบุ๊ก แล้วก็บอกว่าการชุมนุมเต่านั้นเนี่ย
ก็จะเดินหน้าต่อเขาจะยกระดับการชุมนุมต่อ
มีวาถะที่บอกว่าฟางเส้นสุดท้าย ขาดลง
แล้ว ฟางเส้นสุดท้ายขาดลงแล้ว อีกด้านหนึ่งสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ออกแถลงการครับ อย่าสร้างเงื่อนไขผลักไสให้ประเทศเดินหน้า
สู่ความขัดแย้งที่บานปลาย นี่ของสภานักศึกษาธรรมศาสตร์
ที่ถามว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงดับไปแล้วหรือนั้นก็เพราะว่า
ความพยายามจะเดินหน้าของท่านประธานชวนหลีกภัยอย่างที่ว่า เพื่อตั้งกรรมการสมานฉันท์
ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ มีคนวิเคราะห์วิจารณ์ว่า
ไม่จำเป็นแล้วครับเดินหน้าไปก็ทำอะไรไม่ได้
การเดินหน้าตั้งกรรมการสมานฉันท์มีปัจจัยสำคัญอยู่สองข้อสองเรื่อง
เป็นปัจจัยหลัก คือหนึ่งความจริงใจ
สองการยอมรับความจริง ถ้าไม่มีสองเรื่องนี้
เดินหน้าไปก็ไม่มีประโยชน์ ความจริงใจ สำคัญที่สุด
แล้วในช่วงที่ผ่านมา ความจริงใจของรัฐบาล
ก็ถูกตั้งคำถามโดยฝ่ายผู้ชุมนุมว่า รัฐบาลมีความจริงใจหรือเปล่า
การประกาศถอยคนละก้าวของนายก การที่นายกแสดงท่าทีว่าจะลดความขัดแย้ง
แต่ว่าในความเป็นจริง ผู้ชุมนุมเขาก็เห็นกันอยู่ว่า
ไม่ได้รับการตอบสนองอย่างที่ว่า ฉะนั้น ผู้ชุมนุมก็มองว่า
รัฐบาลไม่มีความจริงใจ แล้วเมื่อไม่มีความจริงใจ
เจรจากันไปคุยกันไปก็จะไม่ได้เรื่อง
เขาไม่อยากเห็นรัฐบาลอยู่ในสถานะที่ว่าปากว่าตาขยิบ
เขาไม่อยากเห็นรัฐบาลอยู่ในภาวะปากอย่างใจอย่าง แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น
ไม่มีความจริงใจการเดินหน้าตั้งกรรมการปรองดองสมานฉันท์
ไม่มีประโยชน์ครับมีข้อตกลงใดๆขึ้นมาก็ไม่มีประโยชน์
เรื่องที่สอง ต้องยอมรับความสภาพความเป็นจริง
ข้อนี้ก็สำคัญ มีบางเรื่องที่ผู้ชุมนุมเขามองเห็นว่า
นายกรัฐมนตรีไม่ยอมรับความเป็นจริงเพราะ นายกรัฐมนตรีประกาศหลายครั้ง
ว่าตัวท่านไม่ใช่คู่ขัดแย้ง ผมไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
คำถามก็คือว่า อ้าว นายกเนี่ยเป็น เป็นอยู่ในข้อเรียกร้องที่ ผู้ชุมนุมเขาต้องการให้ท่านลาออก
ก็ต้องเป็นผู้ขัดแย้งสิครับก็เป็นคู่ขัดแย้ง
แต่นายกแถลงสองสามรอบว่าผมไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
คำถามก็คือว่าแล้วใครเป็นคู่ขัดแย้ง
และถ้าท่านไม่ใช่คู่ขัดแย้งเวลาตั้งกรรมธิการสมานฉันท์ปรองดองขึ้นมา
แล้วเวลาคณะกรรมการคณะกรรมการสมานฉันท์ปลองดองชุดนี้
จะไปคุยกับคู่ขัดแย้งเขาจะคุยกับใคร เขาจะคุยกับใคร
คุยกับผู้ชุมนุมกลุ่มผู้ชุมนุมก็ไม่ได้เข้ามาอยู่ร่วมด้วย
จะไปคุยกับนายก นายกบอกว่าไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
ฉะนั้นถ้าขาดความจริงใจ แล้วไม่ยอมรับความจริง
เดินหน้าไปก็ไม่มีประโยชน์ครับเสียเวลาเปล่า เหนื่อยเปล่า
ให้คนอย่างคุณชวนหลีกภัยซึ่งอายุแปดสิบกว่าแล้ว
ต้องมาเหนื่อยกับเรื่องอย่างนี้ทั้งทั้งที่มองเห็นอยู่ว่ามันจะไม่เกิดประโยชน์
สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดตอนนี้ ขอยกตัวอย่างคำเตือนจากคุณจตุพร พรหมพันธ์ครับ
คุณจตุพรพรหมพันธ์บอกว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นอยู่อย่างนี้
อย่าไปพูดถึง การสมานฉันท์ปรองดองแต่ให้จับตาดูว่า
การใช้อำนาจจะเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆ เข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆ
อาจจะถึงขั้นประกาศกฎอัยการศึก ถ้ากฎอัยการศึกเอาไม่อยู่
อาจจะถึงขั้นประกาศพรบพิเศษและถ้าเอาไม่อยู่อีก
คุณจตุพรบอกว่าอาจจะถึงขั้นฉีกรัฐธรรมนูลกันอีกรอบหนึ่ง
ฉะนั้นสิ่งที่ คนไทยไม่อยากเห็นไม่อยากให้เกิดก็คือว่า
เราไม่อยากเดินไปสู่สถานการณ์นั้นการประนีประนอมสำคัญที่สุด
ทุกทางออกมีปัญหา อย่าให้ทุกปัญหาไม่มีทางออก
นี่คือขีดเส้นใต้ของคืนวันนี้ครับและกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ